นี่คือตอนแรกก่อนเข้ารายการอะเขาบอกว่าแบตมันจะหมด
ก็เลยก็เอองั้นก็ไม่ไม่ไม่ต้อง งั้นนี้ก็ ไม่ต้องไม่งั้นก็ก็เปิดให้มัน
แต่ไม้ แต่ไม้ เขาเพิ่งเปลี่ยนแบตใหม่

ผมขอเดาลูก นี้จากการเอียงตัวบอลออกจากเท้าไปแล้ว ว่า อืม
ด้วยแรงลมประมาณ สิบห้า น็อต
นี่แหละนี่เป็นจุดพีคของเกมนี้ต้องมีเขา

อริสโตเติล วิเคราะห์เลย หมายเลขสองครับ อีโต เติ้ลไม่ใหม่แล้ว เพราะว่า
ลูกเบอร์สามน่าจะเป็นการยิงที่ไม่เข้ากรอบด้วย

ปรากฏมันก็เอาลูกไม่เข้านั่นแหละมาให้เรา

เบอร์ สอง เออหนูว่าเบอร์สองเราต้องเชื่อแบบความรู้สึกแรกของเรา นี่ เชื่อพี่ ถูก

ให้อื้อหือเบอร์หนึ่ง

ไม่หนึ่งก็สองบอกแล้ว เขาไม่ได้วิเคราะห์อะไรเลยด้วยเขา
แสดงว่าพี่มองเรื่องของความเร็ว

นี่ไปเตะบอลรอบเดียวนี่สอนเยอะเหมือนกันเลยเนี่ย
ตัวยิงเนี่ยปั๊บ แล้วเท้ามันงอเข้าอย่างนี้

เพราะฉะนั้นลูกนี้แรงลมไม่เยอะ
ความแรงไม่เต็มที่ประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง

เพราะว่า พี่พี่ พี่ปามาถูกแล้วไม่ใช่สองแน่ๆใช่ ถูก

กูก็เคยพูดอย่างนี้แหละนะแม่งออกมาเป็นสอง กูก็พูดอย่างนี้แหละ แนทวิเคราะห์จากสายตา ของนิโคล่าวาลาซิช หนูว่าไม่น่าใช่สาม เออ เพราะว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ แต่โดนแต่โดนหลอกแน่ สายตาของวาลาซิชเนี่ยไม่ได้มองที่หมายเลขสามด้วยซ้ำ
อืม แล้วทิศทางบอลหมายเลขสองกับหมายเลขหนึ่งดู
หนึ่งจะมีความเป็นไปได้ เพราะฉะนั้นตอบหมายเลข
หนึ่งยืนยันอีกครั้งหนึ่ง เออมันยากทั้งสามอันเลยวะพี่ปั๊บ ใช่

สมมติไม่มีโมดริชง้างเนี่ย ยังไงจังหวะที่บอลออกจากเท้าน่าจะเป็นเบอร์
เชื่อไหมเออถ้าไม่มีภาพปูดินึกว่า นึกว่า ใช่
มันง้างเท้าแน่ๆ แต่ว่าฉะนั้นข้อนี้ผมว่ายังไงก็น่าจะเป็นหนึ่ง ยิงนะ เออ

ไป เฉลย ขึ้นไป

ไม่ถึงก็สาม พี่บอกแล้วมัน โอ้ ย อะไร อะ อันนี้คือตัด ออก